บันเทิงไทยรัฐค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวดวงจันทร์นะคะ
หรือว่าครอบครัวจิตหารค่ะที่ได้สูญเสียคุณแม่เล็กจิตหารไปในวัย แปดสิบห้า ปี
อย่างไม่มีวันกลับนะคะ หลังจากที่ท่านค่ะเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
จากอาการช็อกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะคุณแม่เล็กได้จากไปอย่างสงบ
โดยแพทย์ได้ระบุว่าเกิดจากปอดติดเชื้อน้ำตาลสูงและติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ
โดยทางครอบครัวค่ะจะนำร่างอันไร้วิญญาณของแม่เล็ก
บำเพ็ญกุศลที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งเป็นวัดเดียวกับที่เคยจัดงานพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
โดยทางครอบครัวนะคะเชื่อว่าพี่พึ่ง
น่าจะมารับวิญญาณของแม่เล็กไปอยู่ด้วยแล้ว

เพราะว่าเตียงนอนที่แม่นอนเสียชีวิตเป็นเลขเดียวกับตอนที่พี่พึ่ง
นอนรักษาตัวก่อนเสียชีวิตนั่นก็คือเลขหนึ่งสามนั่นเอง
แล้วก็ยังได้เสียชีวิตในวันเดียวกันด้วยนะคะ
ก็คือวันที่สี่นั่นเองค่ะ
มติกันไว้ก็คือห้าวันเพราะว่าจะถึงเทศกาลด้วยอะไรด้วยแล้วก็เกรงใจแล้วก็ แล้วก็แม่ต้องการให้ทุกอย่างมันกระชับ เริ่มสวดตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไปชุดแรกแล้วก็จนถึงวันที่เก้าส่วนเช้าของวันที่สิบก็จะเริ่มพิธีสงฆ์ต่างๆทุกบาททุกสตางค์ที่แฟนเพลงของทางแล้วก็คนที่มาร่วมงานตรงนี้
เราเอาเงินตรงนี้ไปร่วมให้กับ โรงพยาบาลที่จังหวัดกำแพงเพชรที่แม่ป่วยรักษาตัวที่นั่น
ทางบันเทิงไทยรัฐนะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ